คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งขอความช่วยเหลือมานะคะ
คือเธอเนี่ยบอกว่าเธอจะไปทำงานที่ดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต
ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าไปทำงานนวดเป็นนวดแผนโบราณนวดแผนไทยอย่างนี้ค่ะ
แต่ไปมาพอไปถึงแล้วเนี่ยไม่ได้นวดนะคะ
เขาบังคับให้เธอขายบริการเธอก็เลยอัดคลิปโพสต์ขอความช่วยเหลือค่ะ
เพราะเธอบอกว่าเธออยากกลับเมืองไทยตอนนี้โดนยึดพาสปอร์ตโดนอะไรหมดเลยนะ
กลับไม่ได้เพราะว่าคนที่พาเธอไปทำงานบอกว่าต้องจ่ายเงินก่อนเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ถึงจะให้กลับได้เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

ในเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองโพสต์เอาไว้ค่ะ

เพราะว่าเธอถูกคนรู้จักหลอกให้ไปทำงานร้านนวดที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรต
แต่สุดท้ายเงินก็ไม่ได้ นวดก็ไม่ได้ทำ
ถูกบังคับให้ขายบริการทางเพศเธอทนไม่ไหวค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ดูไบจะขอให้ใครช่วยก็ไม่รู้จะไปขอยังไง

น้องอยากจะเดินทางกลับไทยแต่ในจ้างยึดพาสปอร์ตเอาไว้
แล้วก็บอกว่าให้ชดใช้เงินที่ติดค้างให้ครบก่อน
น้องก็เลยไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยนะคะ
สุดท้ายอัดคลิปลงโซเชียลขอความช่วยเหลือจากคนที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ
เผื่อผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานไหนก็ตามแต่เนี่ย
เห็นคลิปแล้วก็จะยื่นมือมาช่วยเหลือ
เธอบอกเลยว่าเข็ดแล้วตอนนี้อยากกลับบ้านไปหาครอบครัวที่สุดเลยนะคะ
ทีมข่าวก็ติดต่อไปค่ะที่หญิงสาวรายนี้นะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่าน้องพิมนะคะ หนูก็
เป็นชาวจังหวัดสะแก้วค่ะตอนที่ทีมข่าวของเราคุยด้วยเธอร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเธอไปทำงานต่างประเทศเพราะว่าอยากได้เงินมาใช้หนี้
อยากจะเลี้ยงดูแม่และลูกชายเธอมีลูกชายตั้งเนี่ยชีวิตเนี่ยที่รอคอยความหวังจากเธอเนี่ย
อยากจะให้คนในครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่สบายขึ้น
ลูกชายเธอตั้งสามคนนะคะไหนจะแม่ไหนจะลูกสามคนเธอก็เลยตัดสินใจไปทำงานที่ดูไบ
เพราะว่ามีคนรู้จักชวนค่ะเธอไปอยู่ดูไบได้ห้าวัน
ก็เดินทางไปกับเพื่อนคนไทยสามคนนะคะแต่สามคนนั้นถูกแยกไปทำงานที่อื่น
ตอนแรกตกลงกันว่าเธอเนี่ยจะทำงานนวดแผนไทยแต่กลายเป็นว่าเธอถูกบังคับให้ขายบริการ
เธอไม่อยากทำเธอไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้
ระหว่างที่คุยกันเธอร้องไห้ตลอดเวลาจริงคุณผู้ชมค่ะ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าพี่หนูอยากกลับบ้านหนูอยากกลับบ้านพาหนูกลับบ้านหน่อย
ประโยคแบบนี้ซ้ำว่าเธออยากกลับบ้านนะคะ แล้ว ร้องไห้ จนตา บวมเลยนะคะหนูก็ไม่รู้ หรอกพี่หนูไม่ได้คุยกับเขา
คือในจ้างบอกว่า ถ้าอยากกลับไทย ต้องจ่ายเงินคืนให้กับนายจ้างเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน บาท
บอกไม่รู้จะไปหาเงินจากไหนฐานะก็ยากจนที่บ้านเธอไม่มีเงินหรอก
เนี่ยค่ะเธอเลยบอกว่าคือตอนนี้ สิ่งที่เธออยู่นะที่เธอเผชิญอยู่ที่ดูไบ

ถ้าหนูไม่ทำงานใช้หนี้แถบเขาก็จะไม่เขาก็จะไม่ให้หนูกลับบ้านแล้วหนูก็จะไม่มีตังค์คุยกันเรื่องงาน พอมาเจอหน้างานมันไม่ใช่อะพี่ มันก็ส่องอยู่ดีนี่แหละมางาน ตอนนี้น้องอยากประสานเอออยาก
กล่าวอะไรถึงสถานทูตไทยไหมคะให้ให้ช่วยเหลือหน่อย
พี่ว่าอยู่เมืองไทยหนูก็ไม่มีตังค์ไม่มีอะไร
ก็เป็นหนี้หนูว่าหนูจะมาทำงาน
ทีมข่าวของเราประสานขอความช่วยเหลือไปให้นะคะ
ก็ประสานข้อมูลไปที่ตำรวจก่อนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพักขพงศ์สายอุบลรองผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง
ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนนี้ค่ะสำหรับกรณีของน้องเนี่ยนะคะ
ทางตมประสานข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเชิงลึกนะคะ
เช่นเรื่องไฟล์ทบินที่พักที่ดูไบอยู่จุดไหนยังไง
ก็จะได้ตรวจสอบให้แน่ชัดช่วยเหลือได้ตรงจุด
ซึ่งแนวทางการช่วยเหลือเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
แนวทางการช่วยเหลือเบื้องต้นมีสองประเด็น
ประเด็นแรกเนี่ยถ้าเกิดเรารับทราบข้อมูลให้ได้มากที่สุด
เราก็จะไปเช็คในระบบว่าเขาเดินทางไปกับใคร
เขาแจ้งที่อยู่ปลายทางไว้อย่างไร
ใครเป็นคนจองตั๋วเครื่องบินนะครับ
ตรงนี้ก็คืองานสืบสวนซึ่งเราคงจะต้องช่วยเหลือคนก่อนเป็น mission แรก
แล้วก็ประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศ
ในเรื่องของการให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเจ้าหน้าที่ทางฝั่งโน้น
ทีนี้ค่ะด้านกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
นายธานีแสงรัฐอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
ล่าสุดนะคะหญิงสาวรายนี้กำลังเดินทางไปที่สถานกงสุลใหญ่
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ประสานความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาตัวเครื่องบินเดินทางกลับเมืองไทย
แล้วกำลังหาโรงแรมเพื่อเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะ ครับได้รับการประสานความช่วยเหลือแล้วนะคะ
หญิงสาวรายนี้จะไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายนะคะ
แต่เธอคือผู้เสียหายค่ะเจ้าหน้าที่จะดำเนินการ
ในการพาผู้หญิงรายนี้กลับให้ได้
ซึ่งการกระทำคนที่ชวนไปเนี่ยมันเข้าข่ายการค้ามนุษย์นะ
มันเข้าข่ายการค้ามนุษย์เดี๋ยวทีเนี้ยคนที่ชักชวนไปพาไปเนี่ย
ตำรวจจะมีการดำเนินการแน่นอนแต่ตัวเธอกลายเป็นผู้เสียหายนะคะ
เธอไม่ได้ผิดอะไรนะคะหลังจากนี้ประมาณ สามถึงห้า วัน
โฆษกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าพาเธอกลับมาไทยได้แน่นอน
ภายใน สามถึงห้า วัน แล้วก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวตามขั้นตอนแล้วค่ะ
ทีนี้ค่ะล่าสุดทีมข่าวของเราก็บอกว่า
ตรงตามที่เจ้าหน้าที่บอก ว่าได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ครับ
เจ้าหน้าที่ส่งความช่วยเหลือไปแล้ว
คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อประสานงานนะครับ

แต่นี่ก็เป็นหนึ่งในหลายคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่คนนะ ครับ นะคะ